พัฒนาการทางประชาธิปไตยในพม่าที่ดีขึ้น
ก็ทำให้รัฐบาลสหรัฐเตรียมที่จะยกเลิกการคว่ำบาตรพม่า
หลังจากที่ผ่านมาสหรัฐมีมาตรการคว่ำบาตรพม่าอย่างเข้มข้น
ตลอดช่วงการบริหารประเทศโดยรัฐบาลทหารกว่า ยี่สิบ ปี
โดยท่าทีล่าสุดนี้เปิดเผยโดยนายบารักโอบามา
ประธานาธิบดีสหรัฐหลังจากหารือกับนางองซานซูจี
ที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ซึ่งนางซูจีก็ตอบรับท่าทีนี้โดยทันทีว่าถึงเวลาแล้ว
มาตรการคว่ำบาดต่างซึ่งบรรทอนเศรษฐกิจของพม่าจะต้องยุติลง
รายงานระบุว่ามาตรการที่คาดว่าจะถูกยกเลิก
เพื่อต้อนรับการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยของพม่า
จะเกี่ยวข้องกับมาตรการทางเศรษฐกิจและการลงทุนเป็นหลัก
โดยจะยังคงมาตรการคว่ำบาดบางส่วนเพื่อกดดันพม่าในบางประเด็น
เช่นการห้ามพม่าซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือ
ปัญหาการค้ายาเสพติดไปจนถึงการควบคุมอิทธิพลของกองทัพ
ขณะที่ชาวพม่าในนครย่างกุ้งส่วนใหญ่ก็ขานรับท่าทีของสหรัฐนะครับ
โดยแทบทั้งหมดแม้จะยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตร
แต่ก็เชื่อว่าการยุติการคว่ำบาดจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนพม่าดีขึ้น
บริโภคที่มีคุณภาพมากขึ้นในราคาที่เหมาะสม
ก่อนหน้านี้สหรัฐคว่ำบาตรพม่าในช่วงรัฐบาลทหารมาอย่างยาวนาน
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะผ่อนคลายมาตรการบางส่วน
ในช่วงที่พม่าเริ่มกระบวนการปฏิรูปประเทศเมื่อปี สองพัน